มาดูในกรุงเทพมหานครกันบ้าง
ช่วงฝนตกแบบนี้ทางกรุงเทพมหานครเอง
ก็กำชับทางสำนักงานระบายน้ำ
รวมถึงสำนักงานเขตทุกจังหวัดเลยนะคะ
เตรียมความพร้อมแล้วก็เฝ้าระวังจุดเสี่ยง
ที่น้ำจะท่วมขังสิบสี่จุดในกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่าจะต้องเร่งระบายน้ำ

เพื่อที่จะลดความเดือดร้อนของประชาชนค่ะ

และการเฝ้าระวังจุดเสี่ยงน้ำท่วม สิบสี่ จุด

หรือว่าพื้นที่ก่อสร้างกีดขวางทางน้ำ

ที่จะทำให้รู้ล่วงหน้าก่อนที่ฝนตก

อยู่ในพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
สามารถที่จะเร่งพร่องน้ำในคูคลอง
เพื่อเตรียมรับน้ำฝนได้ในทันที
ตลอดจนเรื่องของการเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์
สูบน้ำให้ใช้งานได้อยู่ตลอดเวลานะคะ

ออกจากพื้นที่ได้เร็วยิ่งขึ้น
สำหรับจุดเสี่ยงเฝ้าระวังน้ำท่วม สิบสี่ จุดที่น่าเป็นห่วง
ก็คือบริเวณวงเวียนหลักสี่ถนนแจ้งวัฒนะ
เพราะว่าโอ้โหฝนตกมาทีไรนี่ช่วงนั้นก็ท่วมตลอดเลยนะคะ
บริเวณคลองเปรมประชากรถนนแจ้งวัฒนะ

แล้วก็เป็นพื้นที่ก่อสร้างกีดขวางทางน้ำ
จากเหตุการณ์ฝนตกเมื่อช่วงวันที่ สิบห้าสิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
มีฝนตกหนักกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะคะ
แต่ว่าทางกรุงเทพมหานครก็สามารถที่จะระบายน้ำได้เร็วขึ้น
ประมาณร้อยละห้าสิบจากเดิมเนี่ย
น้ำเคยท่วมขังบนถนน สามถึงสี่ ชั่วโมง

แต่ว่าจะสามารถระบายน้ำจนแห้งได้ภายในหนึ่งชั่วโมง
เพื่อไม่ให้กระทบกับการจราจรในชั่วโมงที่เร่งด่วนนะคะ